ไปต่อที่ความคืบหน้าของคดีแพ้รังส้มกันหน่อยนะฮะ
ที่มีคนงานรับจ้างขับรถเอาส้มเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้านะฮะ
แล้วเขาก็ไปเจอว่ามีรังยาเสพติดอยู่

โดนจับติดคุกมาตั้งแต่เดือนเมษายน
สืบไปสืบมาสาวไปสาวมาก็ไม่พบว่าเขาไปเชื่อมโยงกับเครือข่าย
เรื่องของยาเสพติดแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกแล้ว
ชมภาพที่เขาได้เจอหน้าลูกหน้าเมียกันหน่อยครับ
วางก่อนนี่หกชิ้น แกหลุดแล้วนะ เนี่ยฮะ

นี่คือภาพความประทับใจนะครับ
ระหว่างนางสาวกัลยกรชนพิทักษ์และครอบครัวนะฮะ

ที่เดินทางมารับสามีนายพิชิตเชิดธรรม
ที่ถูกตำรวจสพครองหลวงดำเนินคดี
ฐานครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่าย ห้าหมื่นสองพัน เมตรเลย
แล้วก็ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำธัญบุรี
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ

นางสาวกรยากรก็ขอบคุณสื่อ
แล้วก็ทนายความที่มาช่วยเหลือให้เธอและครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง
แล้วก็ขอบคุณศาลจังหวัดธัญบุรีที่เมตตาให้ความเป็นธรรมจนนำมาสู่การได้รับอิสรภาพกลับคืนมาให้กับสามี
และยอมรับว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมารู้สึกเครียด
ไม่รู้จะหันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใครเพราะว่ารู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าสามีนั้นไม่ได้ทำผิด
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องของยาบ้าจำนวน ห้าหมื่นสองพัน เมตรนั้นนะครับ
ก็อย่างแรกก็หนูก็ขอบคุณสื่อทุกสื่อเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ทนายบรากรที่ช่วยเหลือหนูค่ะและครอบครัวหนูดีใจมากวันนี้ที่ว่าสามีได้ความยุติธรรมอะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไหนออกมาจากเรือนจำแล้วไปถามเขาหน่อยคุณพิชิต
นายพิชิตบอกว่าวันนั้นเนี่ยนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์เนี่ยนายจ้างก็จ้างเขาให้ไปช่วยขนส้มไปทิ้ง
แต่เมื่อเห็นส้มแล้วเอ๊ะมันยังสดมันยังดีมีคุณภาพอยู่ก็เลยขอเอาไปขายได้ไหม
นายพิชิตไม่รู้เลยว่าในรังส้มนั้นไม่มียาบ้าซุกซ่อนอยู่
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาบ้าตั้งแต่เริ่ม
ส่วนตัวเนี่ยเจ้าของส้มเองก็ไม่เคยเห็นหน้านะไม่เคยคุยกันมาก่อน
ทั้งนี้ก็ตัดเพราะว่าในเมื่อการเป็นพลเมืองดีแบบนี้เขาพบสิ่งผิดกฎหมายและโทรไปแจ้งตำรวจเนี่ย
แต่กลับถูกดำเนินคดีเสียเองนะเนี่ยต่อไปนะถ้าเจออะไรไม่ชอบมาพากลเขาจะไม่ยุ่งเลยนะ
จะไม่เสนอตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวจะไม่ทำตัวเป็นพลเมืองดีอีกต่อไป
ผมรู้ในใจว่ามันผมไม่รู้เรื่องอย่างเดียวครับผมก็ไม่ตกใจผมก็ขายส้มต่อ พอเจอยาเสพติดตำรวจมาเขาโทรแจ้งตำรวจตำรวจก็มาเอายาเสพติดไป ทรมานครับ ผมไม่เคยมาแบบ แต่ผมไม่ผิดอะ
แล้วผมมาแบบมาอยู่แบบนี้ คิดไหมว่าแบบทำไมเราเป็นพลเมืองดีอยู่ดีทำไม คิดยังไงบ้างพี่ตอนนั้น คิดคิดครับ คิดแบบทำไมทำดีแบบมันไม่ได้ดีอะครับ ตอนที่ทำไม่ดีทำไมได้ดีอะไรอย่างนี้ผมเคยคิดผมคิด
ฟังเราก็แอบสะท้อนใจเหมือนกันนะคะคือมันมีหลายเหตุการณ์มีหลายเหตุการณ์นะคะที่จับถูกคนแล้วก็มีหลายเหตุการณ์เหมือนกันที่บางทีจับแพ้คือต้องบอกกันว่าระบบของเราเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหาคือคนที่ถูกกล่าวหาต้องไปหาพยานหลักฐานมาแก้ต่างแล้วก็มาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่ว่าคนนั้นจะผิดจริงหรือ
เป็นธรรมแล้วก็มีการนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในเพจของเราด้วยของไทยรัฐแจ้งข่าวคลิป
เนี่ยนะฮะนำมาร้องขอความเป็นธรรมว่าสามีของเธอเนี่ยคือนายพิชิตเนี่ยเป็นคนอาชีพรับจ้างเนี่ย
ถูกนายจ้างวานให้ไปช่วยขนส้มหนึ่งร้อยรังแล้วก็ไปทิ้ง
อย่างที่บอกไปว่าเขาเห็นว่าส้มมันสวยนะก็ขอไปขายค้นไปค้นมาเอ้ามันไปเจอยาบ้าซุกซ่อนอยู่ ห้าหมื่นสองพัน เมตร
ตัวนายพิชิตก็เลยอย่างที่บอกไปว่าเป็นพลเมืองดีเพราะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาเองก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบ
ตำรวจสพครองหลวงก็ไปตรวจสอบแต่พอตำรวจสพครองหลวงไปถึงกลับจับตัวเข้าไป
ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา กระทั่งนางสาวกัลยากรภรรยาของ
ร้องขอความเป็นธรรมไปที่กระทรวงยุติธรรม

เพื่อขอให้ไปตรวจสอบคดีนี้ใหม่
จนมีคำสั่งด่วนจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งว่า
ให้ส่งหนังสือด่วนไปยังศาลจังหวัดธัญบุรีให้ปล่อยตัวนายพิชิต
หลังมีการตรวจสอบสำนวนแล้วว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยว่านาย
พิชิตเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาบ้า
จำนวน ห้าหมื่นสองพัน เมตรนั้น
ด้านนายวรกรให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
หลังจากที่นายพิชิตถูกปล่อยตัวแล้วเนี่ย
ต้องยื่นหนังสือเพื่อขอรับเงินเยียวยา
เพราะว่าจับผิดตัวจับแพ้
ไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับทางครอบครัวของนายพิชิตเอง
แล้วก็จะมีการหาบริกันต่อไปว่าจะฟ้องกลับหรือเปล่า
เพราะว่าแหม่ทำให้เขาจากกลายเป็นพลเมืองดี
กลายเป็นผู้ต้องขังถูกขังในเรือนจำซะอย่างนั้นนะฮะ
มันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
แล้วตอนนี้ก็ยังคงมีแพ้อยู่ในเรือนจำอยู่หลายคน
ซึ่งยังไม่สามารถหาข้อมูลไปแก้ต่างให้กับตัวเองได้